ลงใต้ไปหาของกินเด็ดเป็นอาหารพื้นบ้านบนเกาะ
แต่บรรยากาศคุณดูดิบรรยากาศดีแล้วเป็นเมนูใหม่ของทางร้านด้วย
จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักจ้า
มาแค่บรรยากาศก็ร้องว้าวแล้วอยากกระโดดลงไปเที่ยว
กระโดดลงน้ำเลยดีไหมล่ะคุณ
ที่นี่คือชุมชนบ้านเกาะแร็ดตำบลดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีอะดูเมนูก่อน
เห็นไหมพามาชิมเมนูใหม่ของร้านนี้หน่อยนี่คือร้านโรงเตี๊ยมนะคะ
เมนูจะเด็ดขนาดไหนดูเลยชาวบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงปลากันเองเห็นไหมนี่คือกระชังปลา
เลี้ยงปลาในกระชังนะคะจับปลาสดมาทำเป็นเมนูเสิร์ฟลูกค้าแปลว่าวัตถุดิบของเขาสดแน่นอน

เขาจะใช้ปลาเก๋าสดคลุกเครื่องแล้ว
อะเมนูต่อไปยังไงทำอะไรยังไง

พี่ก็เลยได้ วิชานี้มาจากเตี๋ย

ก็เลยลองเอามาแนะนำในร้านดู
เมนูปลามุ่นค่ะ มาดูมาดูและนี่คือเมนูปลามุ่นค่ะ

มาในถ้วยรูปหัวใจแบบ ปลามุน ปลามุน ปลามุนค่ะ คุณต้องพูดเป็นสำเนียงใต้อะไรนะ ปลามุน
นูปลามุ่นนะคะคุณผู้ชมไปทานกันนะครับ

มาเสิร์ฟมาในถ้วยแบบนี้รูปหัวใจนะ
เป็นเมนูใหม่ของร้านโรงเตรียมบ้านเกาะแร็ดนะจ๊ะ
เมนูนี้จะมีสีแดงออกน้ำตาล
น้ำตาลหน่อยรสชาติก็จะเหมือนกับปลาผัดเต้าเจี้ยวอะแล้วก็มีความแบบหวานละมุนละมุนไม่ได้หวานเยอะนะคือกลมกล่อมอร่อย
คือเต้าเจี้ยวมันก็จะเค็มซอสมันก็จะหวานเปรี้ยวเค็มหวานอะไรอย่างนี้
ปลามุ่นเนี่ยนะคะมาจากกระบวนการคลุกเคล้าปลาให้มันเข้ากับเครื่องปรุงเขาก็เลยเรียกเมนูนี้ตามชื่อเลยว่าปลามุ่น
แต่นอกจากเมนูปลามุ่นแล้วเนี่ยนะยังมีเมนูพื้นบ้านสไตล์ซีฟู้ดอีกเยอะแยะมากมาย
ถ้าคุณแบบไปเที่ยวคุณเลือกสั่งเลยได้แบบหลากหลายเมนูอย่างที่เราเห็นเขาเขียนเมนูเยอะไว้
เยอะแยะมากมายแล้วบรรยากาศก็ดีมากไม่ต้องนั่งเรือก็ทานแบบอาหารที่มันสดๆจากกระชังแบบนี้ได้
อยู่บนเกาะเลยนะ เออถูกต้องแล้วนะคะส่วนของทางร้านเนี่ยนะเขาจะเปิดตั้งแต่สิบโมงไปจนถึงสองทุ่มทุกวัน